เรื่องราวของฟุตบอลไทยที่บอกกันไว้นะครับการเพิ่มทีมลดทีมเนี่ยจบแล้วคือต้องมีสิบแปดทีม
แต่ปัญหาก็คือว่าพอบอกตอนนี้สภาพความคล่อง
ทางการเงินของทีมที่กำลังจะขึ้นมารวมถึงทีมที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยก็มีปัญหา
ต้องเรียกเข้ามาเคลียร์กันทั้งหมดสี่สโมสรนะครับ
การพูดคุยเกิดขึ้นเมื่อวานแต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้
แต่มีการตัดสิทธิ์หนึ่งทีมนั่นก็คือเพื่อนตำรวจ
ถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับทำให้พวกเขาต้องออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในวันนี้
บอกว่ายืนยันว่าได้กลุ่มทุนรายใหม่

อยากให้นักเตะนั้นได้มีเวทีเล่นในไทยลีกครับ

สระบุรีถอนตัวนะครับ เพื่อนตำ
วจห้าโมงเย็นไม่ส่งเอกสารมาที่เราเราพรุ่งนี้เราจับฉลากทันทีนะครับโดยไม่มีเพื่อนตำรวจนะครับสี่พัทยานะครับผ่านฉะนั้นก็ในส่วนของตัวเรื่อง club licensing ที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านดรอาจก็คงจบ
เรื่องราวของทั้งสี่สโมสรที่คุณดรินพงศ์นั้นพูดไปนะครับ

คือต้องผ่านเกณฑ์คลับลายเซ็นซิ่ง
ซึ่งมีอยู่หกเกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะครับ

อันนี้ก็มีสโมสรที่ไม่ส่ง
ประมาณของสโมสรได้รับการประเมินขั้นต้นโดยผู้สอบบัญชี

ข้อสามเขาบอกว่าต้องไม่มีหนี้สินจากการโอนย้ายนักเตะ
นั่นหมายความว่าในการย้ายทีมของนักเตะของสโมสรนั้นต้องเสร็จสมบูรณ์นะ ครับ

รวมไปถึงไม่มีหนี้สินจากเงินเดือนพนักงานเจ้าหน้าที่สโมสรและภาษีเงินได้
ข้อห้าก็มีครับก็คือสโมสรต้องส่งเอกสารความมั่นคงทางการเงินให้ด้วย
และข้อ หก แผนทางการเงินในอนาคตของสโมสรต้องมี
งบกำไรขาดทุนงบเงินสดหมุนเวียน
เอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ซึ่งในแต่ละข้อที่กล่าวมาก็มีบางทีมที่ไม่ผ่านกฎเกณฑ์นี้
จริงแล้วเนี่ยทีมที่ไม่ผ่านเดี๋ยวเราก็จะไล่เรียงตามสโมสรนะครับ
ซึ่งเพื่อนตำรวจก็อยู่ในความเสี่ยงนี้หลายข้อด้วยกัน
เรื่องของแบงค์การันตีหรือว่าความมั่นคงทางการเงิน
ไทยลีกเขาต้องมีแบงค์การันตีในปีนี้ยี่สิบล้านบาทนะ
ต้องเปิดบัญชีไว้แล้วก็ส่งให้กับไทยพิมลีกยืนยันเก็บไว้
ซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาอยู่แต่ว่าเขาตัดสิทธิ์ไปแล้วห้าโมงเมื่อวานไม่ได้ไปนะครับ
ที่เรียกว่าซีลาสตรงนั้นทำอย่างไรดูแต่ละทีมกันก่อน
ทีโอทีนะครับตัดสินใจว่าเล่นหลีกวันต่อแน่
คือดิวิชั่นหนึ่งคุณชนะเขาบอกเคลียร์ปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยหมดแล้วเรียบร้อย
บริหารชุดเก่ากับนักเตะเนี่ยก็จ่ายกันบางส่วนยังเหลือนิดหน่อย
ก็มั่นใจว่าจะเคลียร์ได้แล้วก็เตรียมที่จะรอรับเงินสนับสนุนก้อนสุดท้าย
เพื่อจะรอเคลียร์ค่าเหนื่อยนักเตะหกคนประมาณสองล้านบาท
มันจะมีเงินก้อนสุดท้ายของค่าลิขสิทธิ์แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ไม่ควรจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลอาชีพนะครับต้องมีรายรับรายจ่ายอยู่แล้ว
ไม่ใช่รอเงิน ความมั่นคงของสโมสรนะนะ
ขณะที่สระบุรีครับก็ถอนตัวเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ
แต่สุดท้ายครับยืนยันไม่ลงตัวนะครับ
หากกระทำการใดต้องผ่านมติจากบอร์ดบริหารก่อน

กรณีของเฮียฮ้ออย่างที่คุณชนะบอกเนี่ยคือเฮียฮ้ออยู่ในบ่อบริหาร
มีคนร่วมตัดสินใจคือต้องมีการโหวตเกิดขึ้น
จะคิดจะทำอะไรมันต้องมีเวลามีกระบวนการในการตัดสินใจ

สระบุรีตัดสินใจส่งหนังสือยืนยันว่าตัวเองนั้นจะไม่แข่ง

ซึ่งสระบุรีนั้นขาดคุณสมบัติในข้อห้าคือแบงค์การันตีแหละ

ส่วนพัทยาทีมพัทยานี่ถือว่าเป็นสีสันของไทยพิมลีกอย่างแท้จริง
แล้วก็สุดท้ายได้อยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นพัทยาถือว่าพร้อมสำหรับไทยลีกในปี สองพัน
ก็จะได้เห็นดาบี้แมทเมืองชนละงานนี้
ก็เป็นรองแชมป์เพื่อนตำรวจเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
แต่พัทยาก็มีการประกาศที่จะขายทีม

มีเจ้าของนะครับอยู่กลุ่มทุนเดียวกัน
แล้วสุดท้ายปีที่แล้วก็ให้ทางคุณพายุเนื่องจำนงไปบริหารทีม
สุดท้ายมีปัญหาการเงินก็คืนสิทธิ์กันมา
แล้วก็กลายเป็นที่มาว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครซื้อทีม
เดี๋ยวทางฝั่งของชมบุรีเขาจะช่วยในการส่งนักเตะลงมา
ช่วยบริหารทีมประวิงเวลารอไปก่อนนะครับ
เพื่อนตำรวจปัญหาเรื่องของขับเซนซิ่งนะครับ

ภาพนี้เป็นการพูดคุยกันระหว่างนักเตะ
กับพลตรวจเอกวรพงษ์ชิวปีชารองประธานสโมสรนะครับ
คนคุณชนะค้างค่าเหนื่อยห้าสิบล้านบาท

โดยล่าสุดเนี่ยสำนักงานป้องกันและปราบปราม
การฟอกเงินหรือปปงเนี่ยเขาก็สั่งยุบทีม
มีการยึดทรัพย์แต่ว่าจริงแล้วมันยุบทีมไม่ได้

ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปปงที่สั่งยุบทีมไป
ครับกรณีของเพื่อนตำรวจเนี่ยก็ขาดข้อสามข้อสี่ข้อห้า

ส่วนใหญ่แผนเงินในอนาคตการส่งแผนประจำปีให้กับไทยลีก

หลังจากขึ้นมาจากดิวิชั่นหนึ่งก็ยังไม่ส่งแผน
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปต่อสู้วันนี้เก้าโมงเช้านะครับ
เดี๋ยวเขาจะขอแถลงข่าวผ่านแฟนเพจด้วย
แล้วก็จะไปเคลียร์ปัญหาต่อเดินทางไปแน่นอน
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อหลังจากจบข่าวนี่แหละ คุณผู้ชมครับ
ส่วนในรายของเพื่อนตำรวจที่คิดว่าช่วงเย็นนี้ก็จะได้ข้อสรุปกันนะครับ
ส่วนสิทธิ์หนึ่งทีมที่หายไปของสระบุรีมาว่ากันหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จากวันนี้จะมีการจับสลากโปรแกรมฤดูการใหม่คาดว่าจะหาข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องรีบหาข้อสรุปครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดฉากขึ้นแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
ดังนั้น ทีมที่หายไปเนี่ยครับก็จะต้องมีการตัดสินใจใส่โปรแกรมไว้รออย่างไร ทีมที่หายไป

ว่าเขาจะไปไปในงานเลยบอกว่าเขายืนยันว่าเขาจะส่งแข่ง
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าการเพิ่มทีมของศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมาอย่างไรบ้าง
เริ่มตั้งแต่ในปี สองพันสิบ กันเลย
ที่เห็นคุณผู้ชมครับโอ้โหในปีนั้นก็มีการเพิ่มทีมขึ้นมา
เล่าให้ฟังนะครับว่ามีสองครั้งก็คือปีสองพันสิบแล้วก็ปีสองพันสิบสามนะครับ
ปี สองพันสิบ เนี่ย ที วี แอล เพิ่มไทยลีกและดิวิชั่นหนึ่งนะครับจาก สิบหก เป็น สิบแปด ทีม
แล้วก็สงขลานครปฐมแอร์ฟอร์สนะครับแบ่งเป็นสองสาย
ละสามทีมก็แข่งแบบเย่าเยือนกันไปอย่างที่เห็นนะครับสายซ้ายสายขวา
ทีมที่ได้ที่หนึ่งของแต่ละสายก็จะได้เล่นหลีกสูงสุดต่อไปก็คือศรีสะเกดแล้วก็ทหารบกครับ
ส่วนในดิวิชั่นหนึ่งนะครับเอาทีมตกชั้น สี่ ทีมก็มีปราจีนบุรี สุพรรณบุรี อาแบก และนราธิวาส
แต่ปีนี้ก็ไม่จบแค่นั้นนะครับมันก็มีเคสของนครปฐมที่เตะกับทางศรีสะเกดนะครับแล้วก็มีเรื่องมีราวทำร้ายผู้ตัดสิน
ส่วนในปี สองพันสิบสาม ไปดูกันบ้างครับคุณผู้ชมครับในปีนั้นเนี่ย ศรีสะเกษกับอีสานบอกว่ามีสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่
ก็พักทีมระหว่างฤดูการทำให้ต้องเพิ่มทีมจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ ทีม
ส่วนในปี สองพันสิบสี่ ต้องการทำให้เหลือ สิบแปด ทีมตามเดิมจึงปรับตกชั้น ห้า ทีม เลื่อนชั้น สาม ทีมตามเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันคงใช้กับการแข่งขันระดูการนี้ไม่ได้
ใช่เพราะว่าฤดูการนี้เนี่ยจะเริ่มฤดูการอยู่แล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีกระบวนการที่เร่งแล้วก็เร็วกว่านี้ในการหาทีมครับ
เดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีอย่างเป็นทางการนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ